มาที่เรื่องราวของความเชื่อกันดีกว่า
เรื่องนี้มันไม่เข้าใครออกใครนะคุณตองคุณใบตองคุณอาจจะมีความเชื่ออะไรเรื่องของคุณนะ
แต่ว่าซื้อเจ๊ค่ะคุณบุ๋มปนัดดาคนนี้บอกเลยนะคะ
ว่าเธอก็มีความเชื่อเรื่องศาสตร์ของตัวเลขเหมือนกัน
โดยที่ผ่านมาค่ะพี่บุ๋มนะบอกลองเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มาก็หลายครั้งนะ
ซึ่งก็ผลก็ค่อยพบเจอแต่สิ่งดีค่ะทั้งเรื่องงานเรื่องลูก
รวมถึงเรื่องหนุ่มด้วยเรียกว่ามีเข้ามาเพียบเลย
หนุ่มน้อยแล้วก็หนุ่มใหญ่ค่ะแต่ถ้ามาดีนะแม่ไม่ว่านะคะ
เพราะว่าอะไรมาแบบบุกถึงที่ทำงานอย่างเงี้ยตามมาหาถึงที่บ้านอย่างเงี้ย เป็นคุณคุณกลัวไหม เออนะคะทีนี้หลายคน เฮ้ยไม่ได้ กลัวค่ะ

เพราะพี่บุ๋มเนี่ยอวดหุ่นแซ่บลงไอจีหรือเปล่าหนุ่มๆถึงเข้าหาแบบจู่โจมขนาดนี้ เจ้าตัวบอกว่านะคะเดี๋ยวแล้วก็เจ้าตัวจะว่ายังไงและจะจัดการถึงขั้นแจ้งความหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังค่ะ บางทีเราอาจจะมองว่าเขารักเรามากกว่านะเขาไม่ได้อยากจะมาทำร้ายเราหรอก

แบบว่าไม่ได้ถามเราสักคำว่าเราต้องการหรือเปล่า

คือถ้าคิดว่าไม่ใช่เราก็จะไม่คุย
ที่บ้านก็จะโทรบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะ

อันนั้นเราคงเราคงปล่อยไว้ไม่ได้

บางคนก็มีปกติมีงานมีเจ้าของธุรกิจก็มี
เขาตามเราเพราะชุดว่ายน้ำอย่างเดียวบุ๋มว่าก็คงไม่ใช่
เขาตามจากเพราะว่าอาจจะด้วยหน้าตางานการทำงานการพูดของเรา
ประกอบด้วยหลายอย่างกับการที่ใครสักคนหนึ่งจะชอบเรา
ใช่ไหมคะคงไม่ใช่เกี่ยวกับเพราะเห็นแค่ชุดว่ายน้ำอย่างเดียว
ชุดว่ายน้ำก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยพี่บุ๋มเขาครบเครื่องจ้ะ
ทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้ต้องเสน่ห์แรงเป็นธรรมดาเหรอแม่
แต่แม่สตรองแม่ยืนหนึ่งอยู่แล้วดิฉันเชื่อว่าทุกเรื่องราวจะผ่านพ้นไปได้
แล้วก็ฝากไว้นะจ๊ะบุกบ้านเขาไม่ต้องไปแล้วค่ะ
ต้องไปนะคะเดี๋ยวเขาเอาเรื่องแจ้งความนะคะคุณ